ได้คุมตัวในเจิ้งหยางซึ่งเป็นหัวหน้าระดับสั่งการ
ให้เพื่อนร่วมชาติได้ก่อเหตุปล้นปืนในย่านวังบูรพา
ว่าการก่อเหตุดังกล่าวไม่ได้เกี่ยวข้องใดกับการเมืองค่ะ
ตำรวจนครบาลสำราญราชร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวคุมตัวในเจิ้งหยางสัญชาติจีนเชื้อชาติมองโก
ซึ่งเป็นหัวหน้าระดับสั่งการให้เพื่อนร่วมชาติอีกสี่คน
ลงมือก่อเหตุปล้นอาวุธปืนของห้างหุ้นส่วนจำกัดอินเตอร์อาร์ม
เมื่อวันศุกร์มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เริ่มจากจุดแรกที่เกสเฮาส์ซึ่งเป็นที่พักของนายเจิ้งหยาง
กับพวกบริเวณถนนพระอาทิตย์
ก่อนจะพาไปที่ซอยสิริพัฒน์ใกล้กับสวนรมณีนาฏ
ซึ่งเป็นจุดที่นายเจิ้งหยางได้นำรถจักรยานยนต์
ที่ใช้ก่อเหตุสองคันไปจอดทิ้งไว้และได้เปลี่ยนป้ายทะเบียนปลอม
และพามายังอาคารพาณิชย์ภายในโครงการสามยอดพลาซ่า
ซึ่งใช้เป็นสถานที่สั่งการผ่านวิทยุสื่อสาร
ให้ผู้ต้องหาทั้งสี่คนลงมือ
นายเจิ้งหยางยอมรับว่าการลงมือก่อเหตุครั้งนี้
เพียงแค่ประสงค์ต่อทรัพย์ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองระหว่างประเทศ
อยากให้ทุกฝ่ายอย่านำประเด็นการก่อเหตุไปเชื่อมโยง
เพราะไม่อยากให้กระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ
ส่วนทางด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการ
แทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานระบุว่า
ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหา
และเตรียมประสานสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีน
ขอข้อมูลเชิงลึกของกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุ
ส่วนนายซูซูคนขายโทรศัพท์และซิมโทรศัพท์
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยร่วมกับผู้ก่อเหตุปล้นปืน
เรื่องต้นทราบว่าเป็นผู้ประกอบกิจการธุรกิจท่องเที่ยว
อำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว
ซึ่งได้ขายซิมโทรศัพท์ให้กับกลุ่มคนร้ายเท่านั้น
ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเกี่ยวข้อง

ชี้จุดบริเวณริมคลองพดุงกรุงเกษม
ฝั่งตรงข้ามสถานีรถไฟหัวลำโพง
ซึ่งเป็นจุดที่นายเจิ้งหยางนำวิทยุสื่อสารไปทิ้ง
ก่อนที่จะขึ้นรถไฟหลบหนีไปที่จังหวัดเชียงใหม่
แต่ว่าถูกตำรวจจับกลุ่มได้ซะก่อนนะคะ

พลตำรวจตรีนิติพงศ์เนียมน้อย
ผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหก
อนุมัติให้มีการเพิกถอนวีซ่าการขออยู่ในราชอาณาจักรไทยของมิสเตอร์ซูซู
นักธุรกิจด้านการท่องเที่ยวชาวจีนแล้วนะคะ
หลังจากที่มีข้อมูลพบว่ามีความเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ต้องหา
ในคดีปล้นร้านจำหน่ายปืนในย่านวังบูรพาค่ะ